ข่าวนี้นี่ก็โหดเยี่ยมสลดสยดสยองจริง
คุณผู้ชมเรื่องฆ่าโหดนะคะ

คือคนร้ายเอามีดปาดคอคุณยายเก้าสิบเจ็ดปีนะ

หลานเนี่ยมีดปักคาอยู่ข้างหลังเลยค่ะ

แล้วเนี่ยคุณดูสิคือบ้านนี้จริงคือเป็นบ้านใหม่เลยนะ
แล้วเลือดสีแดงเต็มพื้นบ้านไปหมดเลย
สีขาวเลือดสีแดงบ้านหลังใหญ่นะ
หลังใหญ่ค่ะเหมือนกับเพิ่งสร้างเสร็จเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่
คุณสภาพด้านนอกยังไม่ได้แบบเหมือนกับเสร็จสมบูรณ์

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังนี้
อยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็ไปชั้นล่างเจอศพของคุณยายกลมค่ะ
คุณยายกลมสุตนนอายุเก้าสิบเจ็ดปี

แล้วมีรอยมีดปาดต้นคอเป็นแผลยาวสิบเซนลึกประมาณห้าเซน
ส่วนใกล้กันเนี่ยเจออีกศพนึงนะคะ
คือหลานนางสาวนิพาพรจันทโยธาอายุ สามสิบสอง ปีหรือว่าครูอ้น
นี่ค่ะครูอ้นเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ

มีดทำครัวสิบห้าเซนติเมตรปักอยู่ท้ายทอยของศพคุณ
โอ้ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้ อยู่กันสามชีวิต
มีคุณยายกลมแล้วก็มีลูกสาวของคุณยาย
แล้วก็มี ตัวนางสาวนิพาพรที่เป็นผู้ตายก็คือเป็นลูกนั่นแหละ
คือเอาง่ายเป็นแม่ลูกแล้วก็ยายอยู่กันที่บ้านหลังนี้นะคะ
ทีนี้อีกคนนึงที่เราทำแผนผังยื่นมาคุณผู้ชม
ต้องบอกก่อนว่าตัวของนางสุภาพรเนี่ยนะ
มีลูกมีลูกคือคนตายคือนางสาวนิพาพร
แต่ว่ามีลูกติดอีกคนนึงเป็นลูกติดสามีลูกเลี้ยงค่ะ
ชื่อนายธนาวัฒน์จันทโยธาหรือว่าอาร์ต
ซึ่งเขาเป็นสาวประเภทสองอายุสามสิบสามปี
ทีนี้ตัวสามีเธอน่ะเสียชีวิตแล้วนะ
แล้วก็เอาลูกติดฝั่งสามีเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลย
แต่ถามว่าฝั่งลูกติดอยู่ที่บ้านนี้ด้วยไหม
ไม่ได้อยู่นะคะอยู่บ้านพ่อของเขา
ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะตั้งแต่แรกแล้ว
ตัวนางสุภาพรเนี่ยคิดว่าคนที่มาก่อเหตุ

โดยเล่าให้ฟังนะว่าตัวลูกเลี้ยงเนี่ย
ชื่ออาร์ตนะ ใช้ชื่ออาร์ตเลยดีกว่าง่ายดี ใช่ชื่ออาร์ต
โทรมา หลายสายเลยนะแต่ก็ไม่ได้รับครับ
เพราะว่าอาร์ตมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมรดก

คืออาร์ตมีอารมณ์แบบโมโหร้าย
แล้วก็คิดว่าอาร์ตนี่แหละคือคนที่มาฆ่าแม่กับลูกของเธอ

ไปถามลูกของคุณยายกลมอีกคนนึงนะคะ
คือนางจำปาทองมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าครูอ้นก็มีศักดิ์เป็นหลานสาว
ครูอ้นเนี่ยนะรีบกลับมาจากร้านผ้าม่าน

มาอยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นเพื่อนกับคุณยาย

แล้วอาร์ตเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาคงจะมาซ่อนอยู่ในบ้าน
แล้วอาศัยจังหวะช่วงที่
เหมือนกับมีจังหวะที่ทั้งสองคนไม่รู้ไงว่าอาร์ตมา
แล้วก็ลงมือแทงทั้งยายแทงทั้งครูอ้น
แล้วมันน่าสะเทือนใจตรงที่ครูอ้นนะคะ

แบบทุรนทุรายเลยมาตายตรงห้องน้ำ ใช่ค่ะส่วนคุณยายกลมเองก็โดนมัดมือ กระเสือกกระสนหนีตายนะ
หลังเนี่ยนะคะเรื่องนี้โหดเยี่ยมมาก
เดี๋ยวฟังลูกของคุณยายเล่าหน่อยค่ะ
ทีนี้ค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้นะคุณผู้ชม
แล้วแน่นอนค่ะไม่ได้ก่อเหตุคนเดียว

ตอนนี้นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องไปหารอยนิ้วมือบนอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุก็คือมีดด้วย

ปฏิเสธไม่ได้เป็นคนฆ่าสองศพ แต่สุดท้ายตำรวจต้องสอบปากคำแบบเข้มข้นจริงๆ

สุดท้ายก็เลยให้การรับสารภาพนะ
อาร์ตบอกว่าเคยทะเลาะกันหลายรอบแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งมรดกก็เลยแค้น
แล้วอาร์ตรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนกับอยู่ตัวคนเดียว
พึ่งใครไม่ได้แล้วหลังจากที่พ่อตายไปอะ
อีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่ากลายเป็นว่าแม่ไม่ยอมแบ่งที่ดินให้

บอกว่าจริงตั้งใจจะมาฆ่าแม่เลี้ยงนะ
จะมาฆ่านางสุภาพรนะแต่มาถึงที่บ้านไม่ได้เจอแม่เลี้ยงไง
เจอยายกับเจอน้องสาวก่อน
ลงมือฆ่าแล้วก็ฆ่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
และฆ่ายายเนี่ยโอ้โหยายเนี่ยอายุเก้าสิบเจ็ดไม่มีเรี่ยวมีแรงคุณ ใช่
คือคุณยายผอมโซมากอยู่แล้ว
นิ่งอยู่แล้วเขาฆ่าได้ลงคอนะ
ใช่ค่ะคือเขาก็ยอมรับผิดแหละ
รวมถึงพาไปชี้จุดที่ทิ้งเสื้อ
คือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเขาก็ทิ้งเสื้อทำลายหลักฐานเนี่ยนะคะ
ถามว่าทำแผนไหมไม่ได้ทำแผนค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องดำเนินคดีต่อเนี่ยนะคะ
สำหรับเรื่องพิธีศพเนี่ยตอนนี้ครอบครัวก็ตั้งบำเพ็ญกุศล
คือยายกลมกับครูอ้นที่บ้านที่เกิดเหตุ
คุณบ้านบ้านดูสิมันบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยนะคะ

ปาดคอยายหลานตายคาบ้านที่ร้อยเอ็ดนะฮะ